ไปดูวัดแห่งหนึ่งค่ะอยู่ที่จังหวัดลำปาง
วัดนี้เนี่ยเขามีหมากเหลืองแปลกแต่จะให้ดูผู้หญิงคนนึงค่ะ
ตอนที่ไปวัดอาการแปลกเหมือนโดนแฝงร่างเลยค่ะ
ลงแต่ยานะคะอย่าล่างลง ล่างลง ปาดาปิสานาการปารสติ ชีอีตีนังโกปะคะเจ เชียวะคะ โอมะกะไรกิกิเตมหา
บาดาลเปิดเปิดเปิดเปิดเปิดเปิด เปิดเปิดเปิดเปิดเปิดเปิด โอ้มคาราตินังกระปะคติ นี่ค่ะวัดสันป่าตึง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
คือตอนนั้นเขาก็มาร่วมกราบไหว้จุดทูปขอโชคลาภจากต้นหมากเหลืองไง ครับ
หมักเหลืองก็แปลกเหมือนกันค่ะใบหงิกงอเดี๋ยวจะให้ดูนี่
หมากเหลืองเนี่ยบางคนเขาบอกว่าคล้ายเห็นไหมคล้ายกับเสียญพญานาคเลย
ชาวบ้านกำลังมุงดูอยู่ไงแล้วจู่ป้านงเนี่ยแกก็ตัวสั่นขึ้นมา
แล้วก็คลานไปที่กระถางหมากเหลืองไปกราบเจ้าอาวาสวัดเลื้อยไปยังบันไดสระน้ำบริกรรมคาถา
ควักน้ำแบบควักน้ำจากเมืองบาดานใส่ตัวเอง
หลังจากนั้นป้าแกก็อาการกลับมาเป็นปกตินะคะ
ทุกคนก็แบบก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ที่แน่ไปดูเลขทูปเสียงทายกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

เห็นไหมคะเป็นเลขอะไรบ้างเอ่ยหกเหรอเก้าใช่ไหม ตัวกลางหกตัวล่างเก้า

ฮะ นี่ นี่ โอ้โห

ล้างก่อนล้างจดเลขก่อนนะ

คือเขาบอกว่าอาจารย์ดวงมาให้เลข สามสิบ ธันวาคม
ร้อยหกสิบห้าแล้วอะไรเนี่ยเด่นห้ารองสองล่างสองเก้าห้าหนึ่งสี่ห้าสองเจ็ด

นายวรสิทธิผิวแดงอายุสี่สิบหกปีเล่าบอกว่า

วันนั้นตรงกับงานบุญบวชที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
มาตอนเช้าเจอข้อความเหล่านี้
ไม่รู้ว่าใครมาเขียนหรือเพื่อนอาจจะมาแกล้งก็ได้
ปกติเวลากระจกรถมีฝุ่นเขละก็

ผมก็ว่าจะไปเขียนที่รถดอม ซ่อมสีหรือยังเออนะฮะ
พอเจอเลขแบบนี้นะอาจจะเอาโชคลาภมาให้ก็ได้ถ้าใครจะซื้อตามก็ตาม
แต่ถ้าใครซื้อตามแล้วไม่โดน โทษพี่เขานะโทษอาจารย์ดวงนะ
อาจารย์ดวงอาจารย์ดวง
พาไปที่พระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมฮะ
อ่านี่คืออาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณครับในตำบลโพแตงอำเภอบางไทร
คนก็ไปกันเยอะครับไปกราบไหว้ทาเวสสุวรรณนะ
ปางเก้าหน้าสูงสิบหกเมตรนี่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
แล้วก็มีกุมารทองเจ้าสัวเหงครับเจ้าแม่ตะเคียนพระพิคเนตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
เพื่อขอโชคขอพรความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวมีอาบน้ำมนต์ฟรีด้วยนี่
หลายคนก็มานั่งรออ่างน้ำมนต์กัน ลงณหน้าทองก็มีเหมือนกันครับ
เจิมเส้นวาสนาเจิมกระเป๋าใครมีเคสมือถือก็เอามาเจิมได้
และที่ขาดไม่ได้คือนักเสี่ยงโชคที่ต้องส่องเลขอ่างน้ำมนต์บนศาลาบุญช่วยครับหน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ
นี่โอ้โหเลขชัดเหลือเกินคุณผู้ชมฮะคงไม่ต้องบอกว่าเป็นเลขอะไรบ้างลองผสมลองแยกกันเอง
ตัวเลขที่ลอยจับกลุ่มกันในอ่างมีเป็นคู่นะคู่แบบนี้
ซึ่งผ่านพิธีจรดตัวเลขที่เรียกว่า เลขโสรสสรตะครับเป็น พิธีกรรมโบราณอืม
นอกจากนี้ยังถือเป็นวันพิเศษด้วยเมื่ออาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ทำพิธีต่อเงินเรียกทรัพย์เรียกโชคส่งท้ายปีก็มีลูกศิษย์ทั้งคนไทยคนต่างประเทศมาเข้าร่วมกันครับ
โดยเฉพาะลูกศิษย์จากประเทศมาเลเซียครับที่เดินทางมาขอพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ประทัดบูชากุมารทองเจ้าสัวเหงด้วยแน่นอนครับที่ขาดไม่ได้
เลขหางประทัดที่ได้ เดี๋ยวจะให้ดูว่าได้เลขอะไรครับนี่ฮะ